ประจวบ ลงหัวหิน นี่วันนี้ไปตลาดที่ราชบุรีที่บ้านโป่งนะคะ บอกคนบ้านโป่งอ้อนขอคะแนนบอกเลือกทั้งผู้สมัครเลือกทั้งพรรคเลยนะ ก็มีแม่ค้ามาขอรดน้ำอวยพรวันสงกรานต์แล้วก็เชียร์ให้ได้เป็นนายกกันเยอะเลยค่ะ วันนี้นะป้าขอให้พัก ตายหล่ออะไรอย่างนี้ แพ้ความหล่อ หลังจากนั้นคุณเศรษฐาก็ไป
ปราศัยที่หอประชุมบ้านโป่งอารีนานะคะ บอกว่าพรรคเนี่ยเสนอให้การเกณฑ์ทหารเป็นเรื่องของการสมัครใจ ประชาชนควรมีสิทธิ์ที่จะเลือกประกอบอาชีพ แปด ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจตกต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้าน จนน่าอับอายมากแล้ว ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล เราจะเปิดตลาดใหม่ๆในต่างประเทศให้เกษตรกรได้ส่งออกสินค้าและมีราคาสูงขึ้น แต่
ทั้งหมดทั้งมวล นโยบายที่วันนี้ พูดไป อธิบาย ไปหรือ ว่าบอกกล่าว ไปเนี่ย มันจะ เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าประชาชนไม่เลือก เพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ เป็นใคร ก็ตามทีเราทั้งสามคนตกลงแล้ว ว่าการออกไปเปิดตลาด ใหม่ๆ ให้กับ พี่น้องเกษตรกร พ่อค้าเอส เอ็ม อี ภาคอุตสาหกรรม นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน เกือบจะเรียกได้เต็มปากว่าไม่เคย เดินทางไปเปิดตลาดสินค้าให้กับพี่น้องชาวไทยเลย ไม่ไม่ทราบว่าเป็นด้วยเป็นด้วยเรื่องของการที่ ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้
ใจ รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ถ้าเราได้รับเลือกจากพี่น้องประชาชน ไม่ว่านายกรัฐมนตรี จะเป็นใครก็ตามที
เราทั้งสามคนตกลงแล้วว่าการออกไปเปิดตลาดใหม่ๆให้กับพี่น้องเกษตรกร
มาดูทางพรรคคู่แข่งอย่างรวมไทยสร้างชาติบ้างนะครับ
วันนี้ปล่อยคลิปชื่อว่าสงกรานต์ครับ
สงกรานต์ปีนี้คนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เล่นน้ำกันแล้ว
เข้าวัดทำบุญลูกหลานได้กลับบ้านไปรดน้ำดำหัวขอพรพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่
ต่างกับ สาม ปีก่อนตอนนู้นเลยที่เจอโควิดนะฮะ
เนี่ยภาพบรรยากาศร้านปิดทุกคนหวาดกลัวสิ้นหวังกับชีวิตเพราะโควิด
แต่สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อคือวันนี้เศรษฐกิจไทยฟื้นแล้ว
ด้วยการบริหารจัดการของรัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีก็เลยเป็นคอนเซปต์หลักของคลิปนี้สงกรานต์นั่นเองครับ
แต่ด้วยการบริหารจัดการของเราอะ
ไปดูนายจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์กันหน่อยนะคะ
นี่ล่องใต้ลงพื้นที่ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ฐานของประชาธิปัตย์ก็ว่าได้นะภาคใต้อะค่ะ
โดยคุณจุลินให้สัมภาษณ์บอกว่าพักจะใช้การปราศัยแบบดาวกระจาย
อดีตหัวหน้าพักแต่ละท่านจะแยกย้ายไปตามภูมิภาค ต่างๆทั่วประเทศ ก็จะไป
เชื่อว่าจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกว่าเที่ยวนี้ประชาธิปัตย์เอาจริงแน่
หัวหน้าพักก็ได้พูดถึงเรื่องบัตรเลือกตั้งสองใบด้วยที่เขาบอกว่า
สีมันคล้ายกันคนจะเลือกผิดจะอะไรผิดไหม
คุณจุลินบอกว่าจริงใช้สีอะไรพักก็ไม่เกี่ยงหรอก
บัตรสีเขียวกับบัตรสีม่วงมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะ
อีกอย่างลักษณะบัตรก็ไม่เหมือนกัน
บัตรหนึ่งเป็นตัวเลขอีกบัตรหนึ่งมีชื่อพัก

ขณะที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนะครับ
ลงพื้นที่เขตดอนเมืองมอบบัตรสมาชิกเครือข่ายบำนานประชาชน
คนที่ สามจุดสอง ล้านให้กับนางพิราพรซองสิริ
อยู่ชุมชนบุรพา สิบหก เขตดอนเมืองครับ
โครงการนี้จะให้เงินเดือนละ สามพัน แก่ผู้สูงอายุ
แก้ปัญหาสังคมผู้สูงวัยและเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศ
กฎหมายบำนานประชาชนเนี่ยพรรคได้เสนอเข้าสู่สภาแล้ว
ถ้าได้เป็นรัฐบาลก็จะยกมือผ่านกฎหมายได้ทันทีครับ
ส่วนคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
พร้อมแก่นำและผู้สมัครนะคะลงพื้นที่อำเภอผักไห่
แล้วก็อำเภอเสนา ไปด้วยรถแห่สิบล้อแบบนี้เลยนะคะ
สีชมพูหวานแหววมาเลยสีประจำพัก
แล้วก็ใช้รถตุ๊กด้วยในการหาเสียงรอบตลาดผักไห่
ไหว้พระกราบพระครูวิมลพัฒนกิจโกศล
เจ้าอาวาสวัดราชโดด้วยซึ่งท่านก็อวยพรมาให้ด้วยนะคะ

ขณะที่นายนพัฒน์ชุ่มจิตรีครับ

ดารานักแสดงตลกผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐ
โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวครับถูกแอบอ้างนำชื่อไปเก็บบัตรประชาชนคนในพื้นที่
แล้วสัญญาว่าจะจ่ายเงินให้หัวละห้าร้อยถึงพันห้า
ยืนยันว่าไม่จริงประชาชนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด
หากใครพบเห็นบุคคลที่แอบอ้างก็ให้ถ่ายรูป
หรือว่าส่งคลิปมาได้เลย เพื่อจะได้แจ้งกกต.
ให้ดำเนินการจัดการให้เด็ดขาดนะครับ
ส่วนช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะคุณจุลินลักษณะวิสิท
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นเวทีปราศัยค่ะโดยย้ำจุดยืนว่าเนี่ย
เป็นสอสอมาแล้ว สิบเอ็ด สมัย ไม่เคยเปลี่ยนพรรค
ขอบคุณชาวสุราชในการเลือกตั้งปีหกสอง

เลือกตั้งเที่ยวนี้สุราธานีเพิ่มจาก หก เป็น เจ็ด เขต
ก็ขอไม่มากหรอกเจ็ดที่นั่งก็พอ
หรือจะเลือกใครก็ไม่เป็นไร

เพราะว่าวันนี้ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเต็ม
ประชาธิปัตย์ก็ยืนหยัดอยู่มาได้
ไม่ใช่พักเฉพาะกิจเพื่อให้ใครเป็นนายก

ถ้าเลือกพักเฉพาะกิจก็อาจจะได้นายกเฉพาะกิจ
แล้วก็อาจจะมีอนาคตเฉพาะกิจก็เป็นได้